เอาไปดูต่อกันที่สาวเมพิชชนาธิ์กันบ้างนะคะ
คนนี้ก็ความรักเนี่ยเสมอต้นเสมอปลายมา
พร้อมกับแฮสแท็กมีแฟนแล้วรักแฟนมากตลอด
ล่าสุดไปอวดความหวานนู้นที่ญี่ปุ่น
ไม่ได้ไปแบบท่องเที่ยวปาร์ตี้อะไรนะจ๊ะ
แต่ว่าเขาตามไปเกาะขอบสนามค่ะ
เชียร์เจชนะทิพย์นะคะนี่แหละ

เพราะว่าลงแข่งกับเพื่อนร่วมทีมสโมสรค่ะ
คอนซาโดขออภัยค่ะคอนซาโดเลซัปโปโรถึงขอบสนามเลยที่ประเทศญี่ปุ่น
งานนี้นอกจากเมย์จะได้เจอแฟนชาวไทย
ที่ไปส่งเสียงเชียร์ปูนปูนไทยแลนด์กันใช่ไหมคุณ
ให้กำลังใจหนุ่มเจก็ยังได้เพื่อนใหม่ด้วย
เป็นบรรดาหวานใจของนักเตะร่วมทีมนะ
คุณดูสังเกตจากภาพที่เป็นสาวญี่ปุ่นบ้างคนไทยบ้างนะคะ
ก็เห็นทีว่ากลับมาคราวนี้นะครับ
เมย์ก็คงจะได้ตั้งสมาคมแม่บ้านนักบอลสโมสรญี่ปุ่น

ไปที่ไหนใครก็รักใครก็เชียร์เนาะ
สำหรับเจชนะทิพย์แล้วก็สามีพิชนะน่ารักดีนะคะ

เขาก็ฝ่าฟันคำสบประมาทมาได้อีกหนึ่งคู่เหมือนกันนะคะ

มาถึงวันนี้น่าจะเป็นการการันตีแล้วก็ยืนยันได้แล้วนะคุณนะ